คุณผู้ชมครับรถกระบะเนี่ยมากันหลายคัน
บรรทุกของมาเต็มคันทุกคันเลยแต่มีอยู่คันหนึ่งยางแตกครับ
ยางแตกถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงแต่ว่ารถคันนี้นะ
ดีนะเพื่อนเตือนสติเฮ้ยอย่าเหยียบเบรกนะอย่าเหยียบเบรกนะ

นี่ครับ ทำไมเขาคุยกันได้เขาเปิดโทรศัพท์คุยกัน

เปิดโทรศัพท์คุยกันเพื่อแบบกันง่วงด้วย
ครับปรากฏว่าจังหวะนี้คุณผู้ชมฮะ
ไอ้คันหน้าที่ขนของมาด้วยกันทีมเดียวกัน

ยางแตกตอสอย่าเบรกอย่าเบรกถ้าตอสกระทืบเบรกหรือเหยียบเบรก

เพราะว่าขนของมาหนักเหลือเกินนะฮะ

ขอบคุณพี่หนึ่งที่คอยเตือนสติผม
ฝากชีวิตไว้กับยางแค่สี่เส้น
ชีวิตหลังถนนไม่มีอะไรแน่นอน
คุณปอนเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ขับรถกระบะส่งของกันมาสองคัน
คุณปอนเนี่ยขับนำหน้า
ส่วนคนที่ตะโกนอย่าเบรกอย่าเบรกชื่อพี่หนึ่ง
ขับอีกคันตามหลังนะครับ

มาถึงทัพสแก่ประจวบคีรีขันธ์ครับคุณผู้ชมครับ
ยางล้อหลังซ้ายของรถกระบะที่คุณปอนขับ
มันระเบิดฮะนะครับอาจจะบรรทุกหนักด้วยแหละหรือยางอาจจะเสื่อมด้วยแหละทำให้เหล็กดุมล้อมันครูดกับ
ถนนเกิดประกายไฟนะครับตกใจก็ตกใจแต่พี่หนึ่งตะโกนบอกผ่านโทรศัพท์อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก
ให้เชนเกียร์เชนเกียร์คืออะไรนะฮะ
ทดเกียร์ทำให้ความเร็วมันน้อยลงนะครับ
ถ้าสามถ้าสี่อยู่ก็สาม สามนะฮะ
ค่อยให้มันเบาลงเบาลงเบาลง
นะฮะนี่แหละครับจนสามารถเข้าข้างทางรถปลอดภัย
ประสบการณ์สำคัญจริงครับเรื่องนี้ฮะ
จริงประสบการณ์ความรู้